คุณผู้ชมพาไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันหน่อยละกันนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่เพจที่เขาใช้ชื่อว่า
คนล่าข่าวชัยภูมิโพสต์เอาไว้
ไปดูหน่อยซิว่าเรื่องนี้เนี่ยทำไมมันหลอนได้ขนาดนี้
บิ๊กไบท์คันหนึ่งคุณผู้ชมวิ่งฉิวเลย

แต่บิ๊กไบท์คันนี้ไม่มีคนขี่ค่ะ

แต่มาเร็วมากคุณผู้ชมดูเห็นไหม

กลางวันแสกสวนเลนมาแบบนี้เลยอะ

มีคลิปให้ดูสองมุมด้วยกันนะคะเนี่ยเห็นไหม

ขี่มาแต่ไม่รู้ใครขี่จริงอะ
พุ่งมาเร็วมากแล้วก็สวนเลนออกมาค่ะ

อืม

ไปชนแล้ว ยังไง แล้วคนน่ะตกไปแล้ว รถชน คนน่ะร่วงลงมาที่พื้นแล้ว
แต่รถยังไปต่อเครื่องมันแรงเครื่องมันแรงแซงได้ทุกโค้งเลยจริงนะคะ
คนขับบิ๊กไบท์ล่วงลงมาแล้วอะค่ะแล้วคนไอ้รถคันดังกล่าวด้วยนะ
มันก็ไหลไปต่ออีกสามร้อยเมตร
โชคดีนะตอนที่สวนเลนออกไปไม่ชนกับรถใครเลยนะคะ
ก็ล่าสุดนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้ว
ผีเผลออะไรไม่มีราคาอุบัติเหตุล้วนเลยจ้า
อย่างที่คุณบอกคุณผู้ชมไปแหละว่าเห็นคลิป
อย่าเพิ่งเชื่อว่าคลิปนั้นมันคือภาพทั้งหมดที่เห็
เพราะมันมามุมเดียวนะคะแล้วก็โอ้โหนี่กลางวันแสกเฮียนจริง
ลงผีหลอกไม่รถเขาชนกันมาก่อน